พร้อมหรือยังที่จะทายผลฟุตบอลโลกกันนะฮะ
แล้ววันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐโอ้โหตัวใหญ่มากนี่ครับ
แจก สามสิบสอง ล้านทายผลบอลโลก
ล้านก็เป็นช่อง สามสิบสอง ไทยรัฐทีวีของเรานี่แหละฮะ

ซุปเปอร์อภิมหาสปอนเซอร์

เพราะว่าเป็นสปอนเซอร์หลักสปอนเซอร์ใหญ่
ในการจัดกิจกรรมทายผลฟุตบอลโลกของไทยรัฐของเรานะฮะ

หรือไม่ก็เป็นช่องทางออนไลน์
เดี๋ยวเราบอกกติกาให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน
แต่ย้ำกันนะฮะว่ารางวัลสามสิบสองล้านบาท
ที่จะมอบให้แก่คุณผู้ชมนะ
เอาถ้าคุณผู้ชมส่งปรายศนียบัตรมา
แล้วคุณทายถูกว่าประเทศอะไร
จะชนะนะครับในฟุตบอลโลกครั้งนี้

รางวัลที่สองอีกหนึ่งล้านบาทมีสิบรางวัล
รางวัลที่๓อีก๑แสนบาทมี๑๐๐รางวัล
อันนี้ทายผลทางปรายศนียบัตรนะครับ

คุณสารวุฒิวัชรพลบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์ไทยรัฐแถลงข่าว
ซึ่งเป็นสปอนเซอร์ยักษ์ใหญ่ของเมืองไทย
เปิดโครงการทายผลแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันสิบ

ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับ
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสร้างสีสัน

รวมทั้งลุ้นรางวัลใหญ่ด้วยรางวัลเงินสด
รวมมูลค่าถึง สามสิบสอง ล้านบาทนะครับ
สำหรับ สิบสอง สปอนเซอร์ที่ร่วมกิจกรรม
ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลย
บริษัทกราฟเอเนอร์จี้ดิเวลอปเมนต์จำกัดมหาชน
บริษัทเจมส์กาลาลีกรุ๊ปจำกัด
บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน

บริษัทตรีเพชรอิซูซูเซลล์จำกัด

ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน

และบริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัดนั่นเองนะครับ
เอาล่ะกติกาในการที่คุณผู้ชมจะได้ร่วมสนุก
ทายผลแชมป์ฟุตบอลโลก สองพัน
มีสองช่องทางให้ร่วมสนุกกัน

ช่องทางที่หนึ่งก็ถ่ายผลผ่านปรายศนียบัตร
โดยให้ผู้ร่วมทายผลเขียนคำทาย

ทีมใดที่คุณชื่นชอบ
หรือคุณอาจจะไม่ชอบแต่ลุ้นนะ

เป็นแชมป์สำหรับฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ครั้งนี้
ก็เขียนชื่อของทีมนั้นลงบนปรายศนียบัตร

จำนวนหนึ่งฉบับต่อหนึ่งคำทาย
เขียนชื่อนามสกุลที่อยู่ให้ชัดเจน
ส่งผ่านระบบปรายศนีย์นะครับ

ทางบริษัทปรายศนีย์ไทยนะคุณ

ปรายศนียบัตรจัดพิมพ์เป็นคอลเลคชั่น

ถึง สองร้อยยี่สิบ ล้านฉบับ
และมีสำรองไว้อีก สิบห้า ล้านฉบับนะคุณนะครับ
โดยคุณผู้ชมสามารถที่เขียนปรายศนียบัตรแล้วก็ส่งมาที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เลขที่ หนึ่ง ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตจตุจักร

อย่างนี้เป็นตัวอย่างที่คุณผู้ชมจะเขียนส่งมา
หมดเขตส่งคำทายทางปรายศนียบัตรวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพัน

โดยถือตราประทับวันที่บนปรายศนียบัตรเป็นสำคัญ
สามารถส่งคำทายผลมาร่วมสนุกได้
โดยไม่จำกัดจำนวนสำหรับปรายศนียบัตรนะ

หรือจะดูท่าทีไปก่อนเข้ารอบลึกแล้ว

เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ต้องรอลุ้นกับ สามสิบสอง ทีมชาติที่ผ่านเข้ารอบ
แล้วก็อย่าลืมร่วมสนุกกับเราได้

ใช่นะครับสำหรับช่องทางปรายศนียบัตรรางวัลที่หนึ่ง
เงินรางวัลเงินสดสิบล้านบาท

รางวัลที่สองมีสิบรางวัลรางวัลละหนึ่งล้านบาท
รางวัลที่สามมีหนึ่งร้อยรางวัลเป็นรางวัลเงินสดหนึ่งแสนบาท
โอ้โหสุดยอดเลยนะ

ถ้าคุณผู้ชมจะทายผลฟุตบอลโลกผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้
นั่นก็คือเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะฮะ
โดยผู้ร่วมกิจกรรมหนึ่งคน

หมดเขตส่งคำทายผลวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อย
เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้า นาที
แล้วก็ให้ถือการส่งคำตอบครั้งสุดท้าย
เป็นคำตอบที่ผู้ร่วมกิจกรรมส่งทายผลกันนะครับ
อ่าก็สองช่องทาง
ส่วนทางเว็บไซต์ก็มีรางวัลที่แตกต่างจากทางปรายศนียบัตรนะครับ
เพราะว่าท่านที่ทายผลฟุตบอลมาทางเว็บไซต์เนี่ย

รางวัลที่สองมีสิบรางวัลเงินสด ห้าหมื่น บาท
รางวัลที่สามมี๑๐๐รางวัล
เงินสด หนึ่งหมื่น บาท รวมมูลค่าทั้งสิ้นแล้ว
ทั้งการทายโดยปรายศนียบัตรและการทายโดยออนไลน์
ก็ สามสิบสอง ล้านบาทนะครับคุณผู้ชมฮะ
ไทยรัฐของเราได้จัดทายผลฟุตบอลโลกมาแล้ว เก้า ครั้งนะครับ
ตั้งแต่ครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เลยนะคุณ
จนกระทั่งปี สองพันสิบสี่ นะครับ
บราซิลเป็นเจ้าภาพเป็นฟุตบอลโลกครั้งที่ ยี่สิบ
มีผู้ส่งปรายศนียบัตรทายผลมาถึงเท่าไหร่รู้ไหมคุณ
เท่าไหร่คะ สองร้อยสี่สิบสามล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพันสามร้อยแปด

คุณดูเจ้าหน้าที่ทั้งของไทยรัฐและหน่วยงานต่าง
เข้ามาร่วมในการนับปรายศนียบัตรคัดแยก

คือกองเป็นภูเขาคือมาคุณสืบสกุลจำได้ไหม
ทุกปีเราก็ต้องร่วมเป็นสักขีพยานวันที่เขาจับรางวัลกัน
ปีที่แล้วนะปี สองพันสิบสี่ นะฮะคนไทยส่งไปรษณียบัตรมา สองร้อยสี่สิบสาม ล้านฉบับใช่ไหม

มีคนไทยเยอรมนี หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ล้านฉบับ
ปรากฏว่านี่แหละฮะพอเยอรมนีเป็นแชมป์เนี่ยก็ต้องคัดจาก หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ล้านฉบับ

มาดึงผู้โชคดีหนึ่งท่านที่ได้รับรางวัลที่หนึ่ง

คุณจะเป็นผู้โชคดีหนึ่งในหนึ่งร้อยกว่าล้านคน

เจ้าภาพรัสเซียจะเจอกับซาอุดีอาราเบีย
ตอนสี่ทุ่มของวันที่สิบสี่มิถุนาอันนี้ตามเวลาไทยแล้วนะ
เพราะว่าเวลาของรัสเซียเขาช้ากว่าเราสี่ชั่วโมง
ใช่และนี่ก็เป็นกิจกรรมเพื่อความสุขของคอกีฬานะฮะ
โดยไทยรัฐทีวีก็ตั้งใจทำให้ทุกท่านนะครับ
ก็มาทายผลฟุตบอลผ่านปรายศนียบัตรผ่านออนไลน์อย่างนี้ดีกว่า
อย่าไปเล่นการพนันผิดกฎหมายกันเลยนะครับ